วันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ช่วงประมาณสักเกือบเกือบห้าโมง
ระหว่างพักร่วมรัฐบาลทั้งหมดแปดพัก
โดยแก่นำจัดตั้งรัฐบาลก็คือพรรคก้าวไกลนะคะ

แล้วก็ได้เห็นแล้วล่ะว่าบันทึกความเข้าใจเนี่ย

แล้วก็มีกฎร่วมปฏิบัติกันทั้งหมด ห้า ข้อ
หลังจากที่เขามีการแถลงลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล
มีการตอบคำถามสื่อมวลชนแล้วเนี่ย

มีคนเผยแพร่บรรยากาศการทานข้าวของทั้งแปดพักออกมาด้วยค่อนข้างชื่นมื้นเลยนะคะ
นายวัศวรรษภวงพรศรีหัวหน้าพักเพื่อไทยรวมพลังค่ะ
เขาก็ถ่ายภาพลงสตอรี่ในช่องทางต่าง
เป็นภาพขออนุญาตชนแก้วกับคุณพิธา
หัวหน้าพักเก้าไกลแก่นำจัดตั้งรัฐบาล

ส่วนในคลิปจะเห็นบรรยากาศในห้องอาหารค่ะ
ก็ค่อนข้างจะชื่นมืดเลยทีเดียว

มีปลาฮามาจิแร่บางราดซอสยูสุ

แล้วก็จะเห็นว่าเอ๊ะคุณพิธาหน้าแดงนะ

นั้นน้ำเปล่าแต่แก้วที่เดินไปชนเมื่อกี้คิดว่าไม่น่าใช่น้ำเปล่า

นี่ค่ะแดดดี้สิทธาหรือนาวตรีสิทธาธิวารีเลยค่ะ
ที่การพรรคไทยสร้างไทยก็มีการโพสต์ทวิตเตอร์นะคะ
แฮชแท็กเก้าปีแล้วนะ

ร่วมกันของทั้ง แปด พรรคนะคะ เมนูเริ่มต้นเป็นกุ้งต้ม สาหร่ายมูซุกุ หอยนางรมกับซอสมิโซะไก่เสียบไม้
นูซาชิมิเป็นฮามาจิแล่บางราดซอสยูสุไข่ปลาแซลมอนพอนสึซอส ของทอดเป็นกุ้งทอดกับซอสวาซาบิมายองเนส ส่วน main course หรืออาหารจานหลักนะคะ เนื้อสันนอกวากิวออสเตรเลีย
ผักม้วนเสิร์ฟพร้อมกับซอสบาร์บีคิวญี่ปุ่น
ข้าวผัดกระเทียมผักดองซุปมิโซ
แซลมอนย่างเกลือกับไข่แซลมอนเสิร์ฟพร้อมเลมอนผักดองแล้วก็ซุปมิโซะ
ส่วนอาหารว่างก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาล
สามทุ่มห้าสิบดิฉันหิวนะคะให้มาอ่านเมนูอาหารแบบนี้ค่ะ
ค่อนข้างหิวทีเดียว โอ้โหดูสิ คือเนื้อหาใน บันทึก ความเข้าใจร่วมกัน
คือบันทึกความเข้าใจ ตอนที่คุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลอ่านเริ่มแรก
ก็บอกว่าใช้คำว่าบันทึกความเข้าใจร่วมกัน ย้ำอยู่สองรอบนะฮะ
มี ยี่สิบสาม ข้อกับอีก ห้า ข้อตกลงความร่วมมือที่เป็นลักษณะจะทำงานร่วมกันเนี่ยนะฮะ
แต่เนื้อหาใจความแบบโอ้โหย่อหน้าแรกเลยเนี่ย
เขียนเอาไว้เลยว่า รัฐบาลของเนี่ยฮะ แปด พรรค สามร้อยสิบสามเสียงสสเนี่ย ที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ย คุณผู้ชมครับสำหรับ เอ็มโอยูยี่สิบสาม ข้อ ที่ทุกพรรคเห็น พ้อง สามารถ รับ สำ
ภารกิจในการจะผลักดันร่วมกันคือต้องไม่กระทบกับรูปแบบของรัฐ
และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และการดำรงอยู่ในสถานะ อันเป็นที่สักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ ขององค์พระมหากษัตริย์
ส่วนเนื้อหาต่างเนี่ยนะฮะก็อย่างที่ท่านติดตามมาตลอดนะครับ
มี ยี่สิบสาม เรื่องนะครับที่จะทำร่วมกัน นี่คือที่โรงแรมคอนราดกรุงเทพนะ
ครับ หัวหน้าพักการเมือง แปด พรรคนะฮะพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคไทย
สร้างไทยพักประชาชาติพักเสรีรวมไทย พักเป็นธรรมพักพลังสังคม
ใหม่ และพรรค เพื่อไทยรวมพลัง
ซึ่งเนื้อหาต่างหลังจากที่พักก้าวไกลส่งมาให้เจ็ดพักการเมืองแล้ว
ก็มีการปรับ เพิ่มเติมแก้ไขปรับปรุงให้ครอบคลุมหลักการต่างๆ ซึ่ง
คุณพิธาเนี่ยบอกว่าการลงนามในวันนี้เนี่ยนะฮะทำขึ้นเพื่อสร้างพื้นฐาน
การจัดตั้งรัฐบาลและทำงานร่วมกันของแปดพักการเมือง
มีทั้งหมด ยี่สิบ ทุกพรรคเห็นร่วมกันว่าภารกิจของรัฐบาลที่ทุกพรรคจะผลักดันนั้น
ต้องไม่กระทบต่อรูปแบบของรัฐการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการดำรงอยู่ในฐานะ
อันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์
จากนั้นก็มีการแถลงเรื่องรายละเอียด ยี่สิบสาม ข้อร่วมกันนะครับ
อย่าง เช่น การ ฟื้นฟู ประชาธิปไตยด้วยการจัด ทำ รัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ร่วม ผลักดันกระบวนการสร้าง สันติภาพอย่างยั่งยืน ใน พื้นที่จังหวัด ชายแดน
ของประชาชนให้เร็วที่สุดโดยมีสสรที่มาจากการเลือกตั้ง
โดยตรงของประชาชน การเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบ
สมัครใจแต่ยังคงการเกณฑ์ทหารช่วงมีศึกสงคราม จะร่วมกัน
ผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัด
ชายแดนทางภาคใต้ แล้วก็มีข้อสิบหกนะฮะข้อสิบหกนี่คือเรื่องการ
นำกัญชากลับเข้าบัญชียาเสพติด นี่ตอนนี้ถ้าจำได้ตอนดูราย
งานสดอยู่มีเสียงปรบมือดังขึ้นมาเลยนะ ใช่ฮะบางคนแบบ
ลุกขึ้นชูมือเลยยกสองมือชูเลย คุณชู บางคนที่ว่าคือ
วิทย์กระมวลวิสิต วันนี้มาร่วมสังเกตการณ์ด้วย นี่ฮะ มีภาพคุณชู
วิทย์ไหมช่วงข้อ๑๖นะคุณพิท้าอ่านอยู่นี่ยังยิ้มเลยนะ
พออ่านครบ ยี่สิบสาม ข้อเนี่ย ทางหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็เลยอ่านถึง
แนวทางการปฏิบัติของทุกพรรค ที่จะทำงานร่วมกันนะครับบาง

กระทรวงหรือว่าในนามของสอสอของแต่ละพัก แล้วก็มีการลงนาม
หรือจะห้าแนวทางปฏิบัติไม่มีเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา
นะฮะ หัวหน้าพักเก้าไกลบอกว่าพักเก้าไกลเนี่ยยังคง
ยืนยันในการเดินหน้าแก้ไขเรื่องนี้นะครับแต่จะไปใช้กลไกใน
รัฐสภาในสภาผู้แทนรัศดร พร้อมๆกับกฎหมายที่มีอยู่ สี่สิบห้า ฉบับ
ที่สส พรรคก้าว ไกลเนี่ยจะไป ผ ลักดัน ในสภา ผู้แทน ส่ วนความ Current policy is revolved around three R's. First is revive. The
กังวลเรื่องเสียงสนับสนุนของสวในการยกมือโหวตเลือกนายก
ตอนนี้ก้าวไกลมีอยู่สามร้อยสิบสามเสียงใช่ไหมพักร่วมรัฐบาลเนี่ย
เท่ากับว่ายังขาดอีกหกสิบสามเสียงนะอันนี้เรายังไม่นับเรื่องที่
ว่าใครหนุนใครไม่หนุนในการแสดงออกตรงนั้นนะครับ แต่ทาง
หัวหน้าพระเก้าไกลยืนยันว่ามีทีมเจรจาแล้วจะไปคุย
กับสวไม่กังวล In what's going on in the หลังจากที่เรามีทีมเจรจานะครับก็มี
โอกาสได้ ตอบนะครับคลายข้อกังวลใจของวุฒิสภาหลายเรื่อง
นะครับถึงเจตจำนงถึงเนื้อหาของกฎหมายที่ตั้ง
ในการโจมตีกันทางการเมืองทำลายทางการเมือง และพอ
ได้รับคำอธิบายให้อธิบายให้เห็นว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราได้ยื่นไปแล้ว หรือว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ ความเป็นสากลก็ดีนะครับ
ว่าดำรงอยู่ฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์
ก็น่าจะทำให้ วุฒิสภาสบายใจมากขึ้นรวมถึงพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับ
ที่พักเก้าไกลได้เตรียมยื่นเข้าสภาและพรรคเก้าไกลก็ยืนยันที่จะยื่น
แล้วก็ให้มีการพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะในสภานี้
ทีนี้สิ่งที่พรรคก้าวไกลเขาผลักดันมาตลอดในช่วงหาเสียงเลือกตั้งนะฮะก็คือเรื่องสมรสเท่าเทียมนะ
เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาใช่ไหมฮะทางอิสลามนะครับ
ในข้อสองเนี่ยก็คือใช้ข้อความคือยืนยันและผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม
เพื่อรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศ
โดยจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้งกับหลักการของศาสนาที่ตนเองนับถือ
ทางหัวหน้าพรรคประชาชาตินะครับก็คืออาจารย์วันนอร์เนี่ย ก็ได้พูดถึงเรื่อง นี้ไว้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นการโชว์นะ ครับการเซ็น เอ็มโอยูให้กับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ คู่สมรสถ้าไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาแล้ว กฎหมายจะไปละเมิดหรือบังคับไม่ได้ ประการที่สองผู้ที่จะทำการสมรสเช่นโต๊ะอิหม่ามกอเตบบิลัน ถ้า มาไม่ถูกต้องจะไปบังคับ

คือถ้าพลังประชารัฐเนี่ยโอ้โหมีข่าวว่า
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาที่เคยอยู่เพื่อไทยเนี่ย
จะพาสสสี่สิบคนมาอยู่กับเพื่อไทย
นี่๑๔๑บวกกับอีกสี่สิบนี่ เยอะกว่าก้าวไกลอีกนะ

จะพลิกคั่วจัดรัฐบาลหรือเปล่า
นายแพทย์ชนละนานศรีแก้วบอกโอ้โหวันนี้นี่ต้องขอยืนยันนะเป็น

เพราะว่าบอกยืนยันมาห้าร้อยครั้งแล้ว
หนึ่งเนี่ยขอยืนยันว่ายังไงเพื่อไทยก็สนับสนุน
หัวหน้าพักเก้าไกลให้เป็นนายกคนที่สามสิบ
นักข่าวถามเอ้าเห็นเขาบอกมีดิวลลับที่ฮ่องกง
คุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทยไปอยู่ฮ่องกง

แม้คุณทักษิณจะทวิตปฏิเสธไปแล้วเนี่ย
คุณหมอชลนานเลยบอกเอ้างั้นผมตอบเป็นครั้งที่ห้าร้อยสองก็ได้
ตอบอีกแล้วเหรอ ห้าร้อยหนึ่ง ห้าร้อย

เหตุการณ์จะเกิดจริงหรือไม่จริงนะครับ
ความเป็นไปได้ที่เพื่อไทยจะรวมกับพลังประชารัฐหลังจากที่เขายุบพรรค
มัน ต้องตอบตรงนี้ว่ามันเป็นไปไม่ได้

แล้วก็ที่สำคัญที่สุดบอกว่าเพื่อไทยจะ เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ยืนยันครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งนะครับ
ว่าเรายังยึดมั่น
ตามเจตนารมณ์ที่เราประกาศ นะครับ
ที่จะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกคนที่สามสิบ
และร่วมมือกับก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ครับ
สอบไปครั้งที่ห้าร้อยสองนะครับ

มันเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนเล่าลือได้นะครับ
แต่ยืนยันตรงนี้นะฮะเวทีนี้
อย่างชัดแจ้งว่าเพื่อไทยยังยึดมั่นนะครับ
ในเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน วันนี้เขาก็ถือฤกษ์ ให้ตรงกับวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมเลยนะฮะ ครบ เก้าปีเหตุการณ์ รัฐประหารของค สช. เหตุการณ์ จะเกิดจริงหรือไม่ จริงนะครับ ความเป็น ไปความเป็น ไปได้ที่ เพื่อไทย มารวม กับพลังประชารัฐหลังจาก ที่เขา นะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรค ไทยสร้าง ไทยบอกว่า เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ เนี่ย จะมีการฟื้นฟูประชาธิปไตยด้วย การจัด ทำรัฐธรรมนูญฉบับ ใหม่ จากปลายปากกาของประชาชนนะ นะคะ เกี่ยว กับเรื่องของการ ขจัดการ รัฐประหารดิฉันเอง ก็ยืนยัน
การรัฐประหารต้องหมดไปจากประเทศไทยหากใครทำอีกถือว่าเป็นกระบด

ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

บอกว่าจากนี้ไปเนี่ย
ถ้าใครทำรัฐประหารเนี่ยนะ
นี่เดี๋ยวจะจัดการยังไงลองฟังนะฮะ ผมมีแนวคิดของผมอยู่นะ แต่พูดเอา
ก็คือการที่เราจะร่วมกันผลักดันนะคะ

โดยรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นกฎหมายสูงสุด
จะต้องไม่มาจากปลายกระบอกปืนของเผด็จการ
แต่ต้องมาจากปลายปากกาของประชาชนนะคะ
และ เราต้องระบุและทำให้เป็นจารีตนะคะ
เป็นจารีตที่ทุกฝ่ายยอมรับว่า
ต่อไปนี้การรัฐประหารคือกบฏ
ต้องได้รับโทษสูงสุดและต้องไม่เกิดอีก
บาลมึงอะนะ นะแต่ว่าไอ้ไอ้ตอนเนี้ยนะ ให้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่มีอำนาจซะก่อนเราก็คุยกันดีกว่านะนะครับตอนนี้พูดไปก็ไลฟ์ลอย ผมจึงอยากจะวิงวอน ต่อทุกฝ่าย
ทุกคนที่อาจจะเห็นตรงกัน
หรือคิดต่างกันก็ได้ครับ
ขอให้ท่านให้โอกาส

โดยคุณประชาเป็นผู้นำนี้
ได้ทำงานให้ประชาชนครับ

โดยไม่สามารถจะคัดค้านได้เลย

ซึ่งเข้ามาจากอำนาจของประชาชน
และเราพร้อมนะครับ

เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน
วันนี้เราเห็นพรรคร่วมรัฐบาลแถลง เอ็ม โอ ยู เซ็น เอ็ม โอ ยู และทานข้าวกันแล้ว และอีกฝั่งหนึ่งเขาทำอะไร
กันน่ะ ว่าที่พรรคร่วมว่าที่พรรคร่วม อันนี้ว่าที่พรรคร่วมนะ อีกฝั่งหนึ่งก็พรรคร่วมเดิม อ่า พรรคร่วมรัฐบาลเก่า วันนี้มีการประชุมกรรมการบริหารพรรค
หลังจากการเลือกตั้งนะคะ ครับ รวมไทยสร้างชาติ บิ๊กตู่ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามา
ถึงที่ทำการพรรคปุ๊บนี่กองเชียร์สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ รวมไปถึงคุณเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์ดารานักแสดงชื่อดังนะคะ นำกระเช้าผลไม้ไปมอบให้พลเอกประยุทธ์เลยค่ะ ซึ่ง นี่นี่นี่บิ๊กตู่ก็ได้มีการพูดคุยทักทายคุณเปิ้ลนะคะก็บอกอุ๊ยขอบคุณคุณเปิ้ลมากๆนะนี่ยังสวยอยู่เลย คุณเปิ้ลครับ ก็บอกว่าพวกเรา
เป็นทีมอยู่ข้างหลังท่านนะคะ นี่จังหวะนี้ค่ะ พี่เปิ้ลจารุณีนี่ตอนนี้หกสิบเอ็ดแล้ว นี่ฮะ อืม นี่ค่ะ บิ๊กตู่เองหลังจากที่พูดคุยคุณเปิ้ลแล้วก็มีการไปทักทายกองเชียร์ที่เดินทางมาให้กำลังใจ
แจกลายเซ็นแล้วก็เซลฟี่ด้วยนะคะ นักข่าวเองก็พยายามจะเข้าไปถามไปพูดคุยค่ะว่า
แววมาว่าบิ๊กป้อมอาจจะวางมือแล้วบิ๊กตู่ล่ะ
วางด้วยหรือเปล่าหรืออย่างไร จะทิ้งรวมไทยสร้างชาติไหม
พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ตอบอะไรนะคะแต่ยกมือขึ้น
เหมือนเป็นสัญลักษณ์โบกมือแล้วก็สายหัว แต่มีช่วงหนึ่งนักข่าวถามเลยค่ะว่า
ในฐานะที่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ตั้งสวขึ้นมา
อยากบอกอะไรกับประชาชนไหม

แล้วตอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของกระบวนการและกฎหมาย
ก็ให้ว่ากันไปผมจะไปตอบอะไรได้
หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็หันไปคุยกับประชาชนอีกคน
ที่เดินทางมาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ
ซึ่งตอนท้ายเนี่ยบิ๊กตู่ฝากบอกแฟนคลับแบบนี้ ครับ
อย่าไปอ่านมากอย่าไปอ่านสื่ออย่าอ่านโซเชียลให้มาก
มันก็สบายใจขึ้นเนอะอย่างที่ลุงทำตอนนี้
แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปห้องประชุมรวมของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ เราค่ะเราเป็นทีมอยู่ข้างหลังท่านนะคะเดี๋ยวนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ครับ อย่างนี้ท่านยังไม่วางมือทางการเมืองใช่ไหมครับ นายกครับเรียนถามเรื่องทิศทางการทำงานต่อไปในอนาคต ท่านยังคงสู้ต่อใช่ไหมคะ ไม่ทิ้งพรรคใช่ไหมคะ ลุงคะนะ พรรค โทษนะครับ ในในฐานะตั้งสวมาจะบอกอะไรไหมครับในฐานะตั้ง

เพราะว่าเป็นการโหวตนะครับ อย่าเบียดอย่าเบียดมาอย่า
ว่ากันไปสิให้ผมพูดอะไรได้ คำถามบางคำถามไม่ควรมาถามผม คือจะให้สวอิสระเลยใช่ไหมครับในการโหวต อ่าวันนี้นอกจากจะมาประชุมแล้วเนี่ย

กับว่าที่สสและสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติด้วยนะคะ
แล้วก็อัดคลิปส่งสารถึงสมาชิกพักทุกคน

ถอยเพราะเพียงแค่ลงสนามเลือกตั้งครั้งแรก
ก็ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนไม่น้อย
และบอกด้วยว่าต้องเดินหน้าเข้าหาประชาชนให้มากหลังเลือกตั้ง

ยังมีประชาชนจำนวนมากคอยสนับสนุนอยู่
และให้เร่งสรุปบทเรียนและเตรียมความพร้อม

และ ชัยชนะจะ รออยู่ข้างหน้า เราทำได้ดีพอสมควรเราได้รับเสียงตอบผมอยากให้กำลังใจพวกเราอย่าเพิ่งท้อถอยขอให้มีกำลังใจเดินหน้าเข้าหาประชาชนให้มากหลัง
ที่ให้การสนับสนุน พร้อมๆกับขอคำแนะนำเพื่อการปรับปรุงการทำงานให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนได้กว้างขวางขึ้น เร่งสรุปบทเรียนและเตรียมความพร้อมเพื่อความสำเร็จในคราวถัดไป อย่าท้อนะครับ แต่ขอให้มุ่งมั่นทำต่อวิธีการแบบเดิม
อาจจะได้ผลไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ก็ต้องพยายามหาวิธีใหม่ๆ
เพื่อเป้าหมายแห่งชัยชนะด้วยกันนะครับ
ซึ่งพอประชุมกว่าสองชั่วโมงก่อนจะเดินทางกลับ

นะคะว่าวันนี้ก็ให้กำลังใจสอสอพักไป

อะไรจะเกิดขึ้นขอให้เป็นเรื่องของอนาคต

ให้บ้านเมืองมันเกิดความสงบก็แล้วกัน

อันนิเวอร์ซารี่ครบรอบเก้าปีรัฐประหาร

ทำให้เมืองสงบแล้วกันนะจ๊ะรักษาสถาบันให้ได้ ท่านนายกมีข้อกังวลอะไรไหมคะช่วงนี้ ก็เพียงแต่ว่าขอให้ทุกคนได้อยู่ในความสงบเรียบร้อยแล้วกันไม่เป็นไม่มีปัญหา การลงทุนอะไรต่างๆกำลังเข้ามานะเศรษฐกิจก็เราก็ถือว่า ก็ดีขึ้นนะ
นั้นก็ไม่อยากให้ทุกอย่างที่ทำไว้มันมันมันมันเสียหายไป

ค่ะนักข่าวก็อยากถามยังไม่มีอีกแล้วใช่ไหม
คือต้องบอกว่าวันนี้ครบรอบเก้าปีก็จริง
แต่ด้วยจากการที่เห็นพักว่าที่
เขาบอกว่าบรรยากาศทางการเมืองในวันนี้

และอาจจะเห็นสัญญาณความคืบหน้าของประชาธิปไตย

ท่านผู้ชมครับมีประเด็นหนึ่งที่วันนี้

จะมีเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองไหม

หรือจะอยู่ในรูปแบบไหนอย่างไรนะฮะ

คุณราเมฆรัตนชเวงนะครับ
วันนี้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ด้วยนะฮะประเด็นถัดมา
พร้อมกับการปฏิเสธข่าวลือที่บอกว่า
สอสอของพักประชาธิปัตย์เนี่ยตอนนี้
กำลังดิวเจรจาจัดตั้งรัฐบาลกับพักก้าวไกล

ส่วนเรื่องของพักประชาธิปัตย์

ทุกคนก็เป็นรักษาการกรรมการบริหารพักหมดนะครับ

เรื่องของการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพัก
แล้วก็จุดยืนในการโหวตเลือกนายก
หรือว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่
แต่ขอยืนยันว่าที่ผ่านมาพักประชาธิปัตย์
ยืนยันว่าต้องไม่มีการยกเลิก
และไม่มีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นี่ฮะ
แล้วที่ผ่านมาทางพักประชาธิปัตย์ก็เห็นความพยายามของ

ที่จะผลักดันเรื่องนี้มาโดยตลอด
แล้วก็ถูกเขียนไว้อย่างชัดเจนในมาตราสี่
ที่มีการพยายามเสนอแก้ไขกฎหมายเรื่องนี้
ซึ่งความหมายไม่น่าจะใช่แค่การแก้ไข

ถ้าเกิดจะทำให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม

แต่เราจะต้องมาต่อสู้กันในเรื่องต่างเหล่านี้แหละครับ
โดยจะต้องมีการต่อสู้กันในระบบรัฐสภา
กรณีของการยื่นร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม

ก็ปรากฏว่ามีข้อเท็จจริง
ที่ได้มีผู้ไปร้องต่อคณะกรรมการปปช.

ดำเนินการของคณะกรรมการปปชด้วยนะครับ
ทีนี้ทุกผู้ชมครับอย่างที่เราทราบนะฮะ
ใน บันทึกความเข้าใจร่วมกันของว่าที่พักร่วมแปดพักในวันนี้เนี่ย

บอกว่าภารกิจของรัฐบาลทุกพักที่จะผลักดันร่วมกัน

และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก
และการดำรงอยู่ในสถานะอันเป็นที่สักการะ
ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์
อดีตเลขาธิการพักอนาคตใหม่

นี่ฮะที่ผ่านมาเพิ่งเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพักก้าวไกล
ในการร่วมรัฐบาล ของพรรคก้าวไกลกับพรรคร่วมแล้วนะครับ
ไม่เห็นด้วยสองประเด็น ประเด็นแรกก็คือข้อความ
อย่างที่อ่านเมื่อสักครู่เนี่ยที่บอกต้องไม่กระทบกับรูปแบบ
อันเป็นที่สักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์
โดยทางนายปิยบุตรแสงกระหนกกุลบอกว่าข้อความเหล่านี้เนี่ย
เขียนลงไปแบบนี้คือการแสดงออกแบบกินปูนร้อนท้อง
หรือวัวสันหลังหวะเสียมากกว่า การเพิ่มถ้อยคำแบบนี้อาจเป็นบ่วงรัดคอ
ทำให้พักก้าวไกลต้องประสบปัญหาในการเสนอร่างแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา
ตอนที่ไปเสนอแก้ไขกฎหมายเรื่องนี้ก็เลยไม่เห็นด้วย
นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่สองที่นายปิยบุตรบอกว่าไม่เห็นด้วย
ก็คือ ในบันทึกความเข้าใจร่วมกันเนี่ยในการจัดตั้งรัฐบาล ยี่สิบสาม ข้อเนี่ย
ไปตัดเรื่องการผลักดันให้มีการนิรโทษกรรมคดีเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมือง ออกไป
แล้วให้ไปผลักดันผ่านผ่านตรงไหนอย่างไร
ทั้งทั้งที่พักก้าวไกลมีพันธกิจสำคัญที่รับมาจากความคาดหวังของประชาชนเยาวชนจำนวนมาก
ในการยุติปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่ผัวพันกันมาตั้งแต่รัฐประหารปี สี่เก้า
เหตุการณ์ปี ห้าสาม รัฐประหาร ห้าเจ็ด มาถึงชุมนุมของราษฎรกลุ่มราษฎรในปี หกสาม
การจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้สำเร็จต้องใช้กลไกการนิรโทษกรรม แล้วไปตัดเรื่องเหล่านี้เนี่ย
แล้วจะทำยังไง การทำเรื่องเหล่านี้ได้สำเร็จสุดท้ายต้องไปจบที่สภา
เพราะต้องตราเป็นกฎหมายนิรโทษกรรม ถ้าจะผ่านไปได้ต้องมีเสียงข้างมากในสภาคือต้องใช้เสียงของพรรคร่วมสามร้อยสิบสามเสียง
ไปใช้กลไกสภาของสสก้าวไกลแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสองเนี่ยจะผ่านไหม
เพราะฉะนั้นก็เลยออกมาแสดงความเห็นว่าไม่เห็นด้วยสองข้อนี้ อะ ค่ะ
หรือว่าในส่วนของบรรดา ด้อมส้ม สมาชิกที่เขาเชียร์ของเขาเนี่ย

แต่ที่แน่ออกมา ยี่สิบสาม ข้อเหมือนสวจะไม่เห็นด้วยและไม่แฮปปี้นะคะ

อันนี้เป็นความคิดเห็นจากคุณสมชัยศรีสุธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ

เพราะสวมีความเป็นราชการสูง
การไปยุ่งกับรัฐราชการน่าจะทำให้สวคิดหนัก
อย่างเรื่องการกระจายอำนาจหรืองบประมาณฐานศูนย์ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า
เป็นประเด็นที่อาจจะอึดอัดกับทางราชการ
เช่นจะต้องมาชี้แจงทุกบาททุกสตางค์เลยนะฮะ
กรมนนะครับมีอัตรากำลังกี่อัตรากำลัง

เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการในการคิดทำนองแบบนี้เนี่ย
ผมใช้คำว่ามันเป็นการท้าทายรัฐราชการ
คำว่าท้าทายรัฐราชการคือรัฐราชการไม่เคยชินกับสิ่งนี้
เรื่องของการกระจายอำนาจไอ้เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าสมมุตินะฮะ
เขาจะรู้สึกไม่ได้เขาจะต้องห่วงไว้อย่างนี้เป็นต้น
แต่ทางด้านอาจารย์ปริญญาเทวนรมิตกุล
อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

โดยบอกว่ารอบนี้เหมือนการหาเสียงรอบสองของก้าวไกลเลย
ครั้งแรกคือการเอานโยบายไปหาเสียงกับประชาชน
ซึ่งสำเร็จไปแล้วในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม

ซึ่งเชื่อว่าน่าจะได้เสียงสนับสนุนเพิ่มขึ้น
เพราะหลายฝ่ายก็รู้ดีว่าสวตอนนี้เนี่ย

คือกลุ่มที่ออกตัวชัดเจนว่าจะโหวตให้คุณพิธา
กลุ่มที่ยืนยันชัดเจนเหมือนกันว่าจะไม่โหวต

เขาไม่ได้ต้องการทั้งสองร้อยห้าสิบเสียงอยู่แล้ว
เขาต้องการแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
เป็นนโยบายที่จะไปหาเสียงรอบสอง ทีนี้ไม่ได้แปลว กับสว
ว่าจะต้องได้เสียงข้างมากจากสว ต้องการแค่หกสิบสามเสียง ใช่ครับแล้วอย่าลืมว่ายังมียังมีจะมีสสจำนวนหนึ่งนะ แล้วหกสิบจากสองร้อยห้าสิบ
แม้เขาจะไม่รู้ลงรัฐบาล ใช่ครับจะมีจำนวนหนึ่งผมเชื่อว่าก็จะมีหลายคนดังนั้นเนี่ยตัวเลขเนี่ยทำดีๆเนี่ย
ว่า เผลอๆได้เกิน หกสิบสาม นะครับ อ่าเดี๋ยวท่านฟังหลังจบไทยรัฐนิว โชว์นะเปิดปากกับภาคภูมิพังฟัง เพิ่มเติมได้วันนี้ผมถาม เพิ่มด้วยอันนี้ ก็เหมือนกับเป็น นโยบาย ที่จะไป หาเสียงรอบ สอง ครับ ทีนี้ไม่ได้ค่ะ

เอาละถ้าไม่นับเรื่องสวจะโหวตให้หรือไม่โหวตให้เนี่ย

ถ้าเรื่องคุณสมบัติส่วนตัวของคุณพิธา
ที่ มีคนไป ยื่นเรื่องหุ้น สื่อหุ้นไอ ทีวี คือเรื่องนี้เนี่ย ทาง อาจารย์สมชัยแล้วก็อาจารย์ปริญญาเนี่ย มองต่างมุมกันนิดหน่อย หุ้นใช่ครับ แม้เขาจะไม่ ใช่ครับจะมีจำนวนผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคน ดัง นั้นเนี่ย ตัวเลขเนี่ยทำดีๆเนี่ย ผมว่า เผลอๆได้เกิน หกสิบสามนะครับ หุ้นไอ ทีวี

ก็คือเชื่อว่าคือตอนนี้กรกตบอกแล้วว่า
ถ้าให้ ไป คดี รัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด กำหนดไว้นะครับว่า ฉบับต้องถอดถอนหรือ ว่าตรวจ สอบ ตอนนี้

เพราะเรื่องของคุณสมบัติของผู้สมัครสอสอเนี่ย

ยังไงต้องประกาศรับรองผลการเป็นสอสอให้คุณพิธาก่อน

หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์สมชัยนี่ในฐานะอดีตกรกตด้วยนะฮะ

หยิบขึ้นมาแล้วกรกตน่าจะวินิจฉัยว่ามีเหตุอันเป็นข้อสงสัย
เพื่อเอาเผือกร้อนนี้เนี่ยส่งไปยังสารรัฐธรรมนูลให้วินิจฉัย
ซึ่งอาจารย์สมชัยมองว่าน่าจะรู้เรื่องก่อนวันโหวตเลือกนายก
แต่อาจารย์ปริญญาเนี่ยอาจารย์ปริญญากังวลตรงนี้ฮะ
กังวลว่าถ้าเกิดสารลำนูนเนี่ย ยังไม่ได้วินิจฉัยแล้ว
ให้มีการโหวตเลือกนายกก่อนเนี่ย มันจะกลายเป็นลักษณะเหมือนสวเอง
อาจจะแบบเอ๊ะ เอาละไม่ติดขัดเรื่องอื่นอะ
ตรงนี้อาจจะอาจจะมีปัญหาตรงนี้ได้ เอาลองฟังดูหน่อยนะฮะ สภา พรรคการเมือง ผมอ่านใจศาลนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเล่นบทปลอดภัยนะครับไม่ให้เกิดปัญหาใดๆเนี่ยศาลท่านจะอ่านเรื่องนี้ไป หลังจากโหวตเรื่องนายก หมดเวลาพอดีอาจารย์สมชัยสุดท้ายมีอะไรเพิ่มเติม ก็เห็นต่างนิดเดียวผมคิดว่าน่าจะ
ที่จะให้มันเกิดความชัดเจนลงไปนะครับว่า ในการโหวตนั้นจะได้เรียกว่าใสสะอาดคือถ้าคุณพ้นก็พ้นถ้าไม่พ้นก็ไม่พ้นนะครับชัดเจนไปเลย
เพราะถ้าหากว่าในกรณีซึ่งไม่มีการอ่านก่อนนะ
และอยู่ในขั้นของการพินาของศาลเนี่ยจะกลายเป็นข้อโจมตีได้เลย
ว่าของคุณเนี่ยยังไม่ใสสะอาดและเราจะไม่โหวตให้แก่คุณ
มันมีปมเรื่องการถือครองหุ้นสื่อของคุณพิธา
เพราะว่ามันชัดเจนว่าคุณสมบัติการเป็นสอสอใช่ไหม
ซึ่งคุณพิธาก็บอกว่าต่อให้ผมถูกตัดสิทธิ์จากสอสอ

เพราะว่ามันยังไม่ถึงวันโหวตเลือกนายกยังไม่ได้เป็นนายก

เคลียร์หุ้นให้ทันตอนนี้ก็ได้นะ

ก่อนเป็นนายกใช่ไหม
ก็เป็นสอสอเนี่ยสมัครไปแล้ว
เท่ากับว่าคุณขาดคุณสมบัติการเป็นสอสอไปแล้ว

เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ถือว่าขาดคุณสมบัติ

ถ้ายังไม่อยากขาดคุณสมบัติตามสอสอ

เราจะถูกเสนอชื่อโหวตเลือกนายกใช่ไหม

ก็มันเป็นทุ่นที่มันติด ติดกระดานอยู่

ถ้ามันผิดจริงในฐานะคุณสมบัติตรงนี้

งงนักข่าวงงกันหมดเลย

นักข่าวกำลังเตรียมของเตรียมของบอกอ้าว

อาจจะวางมือทางการเมือง
สละสิทธิ์สอสอบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่ง
ก่อนที่กรกตจะรับรองผลการเลือกตั้ง

ช่วงบ่ายพีอาร์ของพักก็เลยไลน์มาหา

บ่ายสามโมงครึ่งบอกว่าเดี๋ยวนายสันติพร้อมพัฒน์
เลขาธิการพักกับนายชัยวุฒนาคมานุสร
รองหัวหน้าพักจะให้สัมภาษณ์

สื่อก็เลยถามกลับเอาเกิดอะไรขึ้นอะ

งงเป็นงง

ผู้ใหญ่สั่งให้ยกเลิกก่อน
ก็เลยต้องรอดูว่าเอ๊ะตกลงจะยังไง

เรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไงหรือเปล่า

ใช่ค่ะบ่ายโมงตรงแต่ขอยกเลิกไปแล้ว
ก็อาจจะติดประชุมคอลโมมั้งเดี๋ยวนักข่าว